ว่ามีบรรยากาศมีงานดีมาบอกกันด้วย
วันนี้โอ้โหงานเลี้ยงยิ่งใหญ่เลยนะครับ
วันดีของเราค่ะกับงานเลี้ยงฉลอง

จากทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยเลยนะคะ

แล้วค่ะความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แนบแน่นจริงๆค่ะของผู้จัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐนะคะ ยาวนานมาถึง หกสิบหก ปีทีเดียวเลย คุณ ใช่ โอ้โหดังขนาดนั้นเลยนะคุณ กำลังแต่งตัวเฟี้ยวฟ้าวทีเดียวเลย แหละนะ ค่ะ กี่ ปีแล้วคุณอืมถ้า เปรียบเป็นคนนี่ก็คงจะเป็นแบบหนุ่มใหญ่ไฟ แรงเตะปี๊ดดังปาบอย่างนี้ ใช่ แล้วค่ะ แล้ว ก็วันนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า
บรรยากาศงานเลี้ยงมีทั้งดาราเซลป

มาร่วมแสดงความยินดีกับไทยรัฐของเรา

จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามได้กับคุณสุภานี
คชพันธ์สมโพธผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะคุณสุภานีคะ งานเลี้ยงผู้แทนจัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในช่วงเวลานี้กำลังคึกคักและเข้มข้นนะคะเพราะเรากำลังจะลุ้นว่าใครเป็นผู้โชคดีจะได้รับรางวัลใหญ่ของค่ำคืนนี้เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเรา
จับผู้ที่โชคดีได้รับสร้อยคอทองคำรวมถึงรถจักรยานยนต์ผ่านไปแล้วค่ะ
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสร้างความบันเทิงบนเวทีจากศิลปินและนักแสดงจากช่องสามนะคะ อีกรางวัลหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยค่ะก็คือ
รางวัลสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐซึ่งนับว่าเป็นครอบครัว

บริษัท ทริปเปิลวี บรอดคาสต์ จำกัด

เพื่อมอบโชคให้กับผู้แทนจัดจำหน่าย
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐในงานเลี้ยงประจำปี

ทั่วประเทศ ภายใต้ชื่องาน

สารสัมพันธ์จากรุ่นสู่รุ่น
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ

ของของขวัญที่จะมอบให้กับพี่น้อง

เพราะว่านับตั้งแต่ที่งานเริ่มจนถึงช่วงเวลานี้

อย่างต่อเนื่องโดยผู้บริหารนะคะ
ได้แก่คุณสารวุฒิวัชรพล

สลับกับความบันเทิงบนเวทีของเหล่าดารานักแสดงจากหลากหลายค่ายค่ะ
รวมไปถึงเหล่านักแสดงจากช่องสามและช่องเจ็ดสี
ซึ่งก็ทำให้เกิดความบันเทิง
และสร้างความสุขให้กับผู้มาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
โอ้ยยิ่งคิดยิ่งหวั่นว่าเธอจะหายไป คุณผู้ชมคะช่วงเวลาอันสำคัญนี้นะคะ
เราได้รับเกียรติจากคุณจิตสุภาวัชรพลค่ะ

เป็นทายาทรุ่นที่๓ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

พูดถึงความรักความผูกพันระหว่างหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
กับผู้อ่านรวมถึงทางผู้แทนจัดจำหน่ายที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะ

ถ้าไม่มีผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ
ผู้แทนจำหน่ายของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็เปรียบเสมือน
หน้าบ้านหน้าร้านที่นำส่งหนังสือพิมพ์ไปยังทั่วประเทศ
ให้ให้ถึงมือผู้อ่านทุกๆคนนะคะ
หกสิบหก ปีที่ที่เราอยู่คู่กับคนไทยมา
ต้องขอขอบพระคุณเอเย่นทุกๆท่านที่มีส่วนทำให้พวกเรามีวันนี้นะคะ
แล้วก็บ้านหลังนี้ก็ยังจะดูแลเอเย่นด้วยความอบอุ่นความรักอันแนบแน่นเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่เติบโตมาด้วยกันแล้วก็จะสำเร็จไปด้วยกันนะคะ
อยากจะให้คุณจิตภาย้ำถึงก้าวต่อไปของไทยรัฐด้วยค่ะ

ก็จริงๆ นโยบายในการบริหารงานให้กับเอเย่นต์นะคะ ก็ยังยึดหลักครอบครัว ยึดหลักความอบอุ่นเหมือนกับที่เคยทำมาตลอด หกสิบหก ปีนะคะ ก็ยังยืนยันที่ความสัมพันธ์เอ่อความ
กับคนดูผู้อ่านก็จะถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปเรื่อยแน่นอนค่ะ
ค่ะฟังแบบนี้เราก็รู้สึกอุ่นใจแล้วก็มีความสุขนะคะที่อยู่ในครอบครัวของไทยรัฐค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศแห่งความสุขในค่ำคืนนี้ค่ะ
ค่ำคืนแห่งการเลี้ยงฉลองผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ที่เราจะมาพบปากกันเป็นประจำทุกปีในวันที่สิบธันวาคมนี้ค่ะ
และค่ำคืนนี้ความสุขยังไม่หมดลงเพียงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ยังจะอยู่ร่วมกันไปอย่างต่อเนื่อง
และไทยรัฐเองนะคะก็ยังจะเติบโตในฐานะที่เป็นสื่อ
ที่จะอยู่คู่สังคมต่อไปด้วยค่ะ
สุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากงานเลี้ยงผู้แทนจัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ลูกเด็กเล็กแดงรู้จักกันตั้งแต่เกิดเลยนะไทยรัฐ
เช้าอ่านไทยรัฐเย็นดูไทยรัฐทีวี

ใช่แล้วค่ะก็มอบความสุขผ่านหน้าจอโทรทัศน์กันไปนะคะขอ